คือแบบฉบับในการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะประชาชนคนไทยทุกคน
ก็ร่วมทราบซึ้งแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงบรรดาศิลปินด้วยนะคะ
จนมีการจัดตั้งโครงการที่มีชื่อว่า
ศิลปะภาพเล่าเรื่องเก้าเหนือเก้า
จากโลซานสู่ลานพระสุเมนค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นการบอกเล่าเรื่องราว
พระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และครอบครัวราชสกุลมหิดล
เมื่อครั้งประทับณเมืองโลซานประเทศสวิสเตอร์แลนด์นะคะ
โดยสองบุคคลที่เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้ก็คือ

ศิลปินวาดรูปสเก็ตภาพสีน้ำมัน
เจ้าของรางวัลเกียรติยศหลายสถาบัน

ผู้ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวิสเตอร์แลนด์มากว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
ทั้งคู่นะคะได้บอกเล่าความรู้สึกถึงเวลาสามเดือน
ที่ได้สร้างสรรค์หนังสือเล่มนี้ขึ้นมา
ว่าเป็นชิ้นงานที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตเลยล่ะค่ะ
เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับผมมาก
แต่ก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมในขณะเดียวกัน
ถ้าจะพูดถึงเรื่องพระราชประวัติในหลวงราช
ที่เก้าเนี่ยเมืองโลซานเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้
ประทับอยู่ที่นั่นถึงสิบแปดปีนะครับ
ท่านเจริญพระชนท่านเรียนหนังสือระดับประถม
มัธยมมหาวิทยาลัยที่นั่นนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่นี้ผมถือว่าเป็นสถานที่ที่สะท้อนนะครับพระปริชาสามารถ
แล้วก็พระจริยวัตรอันเรียบง่ายเหมือนชาวสวิสนะครับ

และสำหรับประชาชนผู้ที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ

เพราะว่าจะมีการจัดทำชุดพิเศษแบบบ็อกเซต
เพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้น
ภายในเล่มค่ะจะมีภาพพิมพ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมลายเซ็นต์ของสองผู้จัดทำทั้งหมด แปดสิบเก้า หน้า
จำหน่ายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
สามารถสั่งจองผ่านเพจของโครงการ
หรือว่าเดินทางมาจองด้วยตัวเองที่ลานอีเดนศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ซึ่งภายในงานเนี่ยค่ะก็จะมีการจัดแสดงภาพวาดบางส่วนให้ได้ชมกันอีกด้วยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งหนังสือค่ะที่น่าสะสมมากนะคะ
แล้วเราก็จะได้เห็นเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เป็นพระราชประวัติของพระองค์เลยทีเดียว